ถามว่าเงินเอามาจากไหน ก็ไม่ยากอะค่ะ เราจะขอ ตัดมาจากงบกระทรวงกลาโหม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เสียงเรียกร้องให้ตัดงบกลาโหม
เสียงเรียกร้องให้ปฏิรูปกองทัพ เสียงเรียกร้องให้ลดกำลังพลของกองทัพ เสียงเรียกร้องให้กองทัพ หยุดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์
กลายเป็นประเด็นการหาเสียงที่ที่เข้มข้นมากขึ้นในช่วงหลังเออ
เป็นประเด็นที่คนรุ่นใหม่ ให้ความสำคัญ
เพราะคนรุ่นใหม่มีแนวความคิดในลักษณะนี้มานานพอสมควร
ฉะนั้นพอมีพักการเมืองมานำเสนออย่างนี้

แต่ว่าคนรุ่นเก่าที่ผ่านการเลือกตั้งมาแล้ว หลายหลายหน อย่างคนรุ่นผมเนี่ย
ฟังดูนโยบายการหาเสียงเหล่านี้แล้ว ถึงแม้ว่าจะสนับสนุนแต่ก็ไม่ตื่นเต้น
เพราะรู้ว่าสุดท้ายก็ทำไม่ได้

ถามว่านโยบายที่ว่านี้การหาเสียงที่ว่านี้เขาทำกันมานานหรือยัง

มีเสียงเรียกร้องอย่างนี้เกือบทุกครั้ง
แต่ว่าคราวนี้เสียงดังหน่อย
และดูเหมือนว่าคราวนี้ นอกจาก พักเล็ก
มีหลายพักที่ ให้ความสำคัญและก็ร่วมแจมด้วย
ดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐสิครับ
แทบทุกพักร่วมแจมตัดงบกลาโหมว่าสามารถทำได้
นี่ก็แปลว่า ถึงแม้ว่า ไม่เดินหน้าเต็มตัว
แต่หลายพักก็ เกาะกระแสไปว่าเรื่องการตัดงบกลาโหม
ลดขนาดกองทัพปฏิรูปกองทัพ
ลดการจัดซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์

เป็นประเด็นที่หลายพักบอกว่า ขอแจมด้วยเห็นด้วย
ถามว่าทำไมหลังการเลือกตั้งแล้วถึงทำไม่ได้

ตอบว่าเพราะหนึ่งพักที่เดินหน้าชนกับเรื่องนี้
ส่วนใหญ่ไม่ใช่พักใหญ่ครับ
คราวนี้มีอยู่สองพักที่เดินหน้า
สองสามพักที่เดินหน้าชนเรื่องนี้
ที่เป็นข่าวพักอนาคตใหม่ พักเสรีรวมไทย

แล้วพักเหล่านี้ พักขนาดนี้ พอ ถึงเวลาลงเลือกตั้ง
เวลานับคะแนนเลือกตั้ง เสียงไม่มากพอหรอกครับ
ที่จะเป็นรัฐบาลเองได้
อันนี้ไม่ได้ดูถูกดูแคลนกันนะ
พูดกันโดยตามข้อเท็จจริง
เมื่อเสียงไม่มากพอที่จะเป็นรัฐบาลได้
สิ่งที่หาเสียงไว้ก็ไม่สามารถทำอะไรได้
แล้วถ้าไปร่วมเป็นรัฐบาลกับเขา
แกนนำหลักเขาไม่เอาด้วย
พักที่ไปร่วมมีรัฐมนตรีอยู่คนสองคน

ก็ไม่สามารถจะไปผลักดันว่า
นโยบายปฏิรูปกองทัพ
นโยบายลดขนาดกองทัพ
นโยบายลดงบประมาณกองทัพ
ที่หาเสียงไว้นั้นเนี่ย ช่วยผลักดันให้ที
ถ้าพักใหญ่ที่เป็นแกนนำเขาไม่เอาก็ทำไม่ได้
เรื่องเหล่านี้มันจึงเกิดขึ้นมาหลายครั้ง
ในการหาเสียงเลือกตั้งอย่างที่บอกว่า
สุดท้ายก็ทำไม่ได้
แต่ว่าถ้าย้อนดูกลับไป
ก็มีบางบางรัฐบาลที่ผ่านมาทำได้ครับ
ที่ผมนึกได้ก็คือว่าปี
รัฐบาลพลเอกชวลิตยงใจยุทธมีปัญหา
ตอนนั้นที่เรียกว่าขึ้นค่าเงินบาท

พลเอกชวลิตก็ลาออก
สภาก็เลือกคุณชวนกลับมาเป็นนายกอีกรอบหนึ่ง

ปีนั้นจะเห็นได้เลยว่า
มีการปรับลดงบประมาณลงมา
เนื่องมาจากว่าปีนั้นเราเจอปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจอย่างหนัก

ฉะนั้นรัฐบาลก็มีนโยบายนี้ออกมาคือ
ลดงบความมั่นคงลดงบกระทรวงกลาโหมลงมา
แล้วก็ยกเลิก ลด หน่วยงานทหารบางหน่วยโดยซ้ำไป
และผู้นำทหารในขณะนั้นผมจำได้ว่า
พลเอก มงคลอำพรวิสิทธิ์อำพรวิสิทธิ์
ท่านก็ไม่ขัดข้องเห็นด้วย
นั่นน่าจะเป็น น่าจะเป็นครั้ง ที่จำได้ว่า
มีการปรับลด งบประมาณกองทัพ

มีการลดกำลังพลของกองทัพ
แต่ว่าหลังจากนั้น หลังจากนั้นไม่เห็นครับ
งบประมาณกองทัพก็ขยับขึ้นมาเรื่อย

งบประมาณของกระทรวงกลาโหม
ซึ่งหมายถึงงบประมาณกองทัพต่าง

ปีที่มีการยึดอำนาจของคอสช.

ได้รับงบนี่กระทรวงกลาโหมนะ

สามพันแปดร้อยสิบเก้า ล้านบาท
ท่านดูตัวเลขในจอประกอบไปด้วย
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับงบ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท

พอปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าได้รับงบ

ได้รับงบ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท

ได้รับงบ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ห้าร้อยสาม ล้านบาท

ได้รับงบ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านบาท
แล้วก็ยังมีงบผูกพัน
งบผูกพันก็คือว่างบต่อเนื่อง
ที่ไปตกลงกันไว้ ว่า รัฐบาลต้องจัดให้
อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการซื้ออาวุธ
คล้ายคล้ายเงินผ่อนว่างั้นเถอะ
ตกลงไว้เป็นงบผูกพัน
เรื่องนี้พลโทคงชีพ
ตันตระวานิสโฆษกระทรวงกลาโหม

งบที่ได้รับเพิ่มขึ้นนั้น
เพิ่มขึ้นตามสัดส่วนของงบประมาณแผ่นดินที่เพิ่มขึ้น
ไม่ได้เพิ่มขึ้นมาอย่างพิจิตพิษดารอะไรหรอก

งบกลาโหมก็ได้เพิ่มขึ้นด้วย
แล้ววันที่ยี่สิบห้ากุมภาที่จะถึงเนี่ย
กระทรวงกลาโหมจะชี้แจงอีกทีหนึ่งเรื่อง
เรื่องการเกณฑ์ทหารที่มีเสียงเรียกร้องว่า

แล้วก็จะชี้แจงเรื่องการจัดหาอาวุธยุทธโปรกรณ์
และจะชี้แจงเรื่องประเด็นปฏิรูปกองทัพตามมา

ที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายการเมืองหาเสียง

กลาโหมกองทัพเขาเฉย
เขาไม่ตอบโต้เขาไม่ชี้แจง
ถึงจะมีการตอบโต้ ก็ตอบโต้ โดยวาธกรรม
แต่เขาไม่ชี้แจงแต่ปีนี้เขาชี้แจงซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับ
เพราะอะไรครับเพราะอย่างที่บอกคนรุ่นใหม่เขาก็คิดเรื่องพวกนี้กันเยอะ
ฉะนั้นถ้าการชี้แจง ทำให้เข้าใจได้ก็เป็นผลดีกับกองทัพ
แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือว่าต้องระมัดระวัง
อย่าให้วาธกรรมที่เกิดขึ้นทำให้ ทหารเขาเข้าใจว่าประชาชน
เกลียดทหารไม่เกี่ยวเลยครับการเสนอให้ปฏิรูปกองทัพ
ให้ปรับลดกระทรวงงบประมาณกระทรวงกลาโหมให้ลดการเกณฑ์ทหารอะไรต่างๆเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับว่าประชาชนไม่ชอบทหารไม่เกี่ยวกันครับ
ผมเห็นในคลิปแล้วที่เขาส่งกันเนี่ยมีพลทหารจากปากใต้
ออกมาพูดตัดเพาะต่อว่าว่า ทำไมคนถึงมาเกลียดทหาร
ทำไมไม่มากินมาอยู่อย่างพวกเขาบ้าง อันนี้ก็แปลว่า เขาเข้าใจผิด
ว่าสิ่งที่พักการเมืองหาเสียงสิ่งที่มีเสียงเรียกร้อง
ไม่เกี่ยวกับความรักหรือไม่รักทหารครับ ไม่เกี่ยวกับว่า คนเกลียดทหาร
ไม่ใช่ครับฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการทหาร
ไม่ควรจะมีวาธกรรมแล้วก็ทำให้ กำลังพลของกองทัพ
คิดว่าประชาชนเกลียดทหารคนละเรื่องกันครับ
นี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของวันเสาร์นี้ครับ